แม่ต้อนรับอากาศร้อนเช่นเคยนะครับ
ตื่นเช้ามาโอ้โหแดดอะไรขนาดนี้
หลายคนบ่นเหลือเกินตั้งแต่เหนือจรดใต้
ร้อนจังอย่างที่บอกว่าฝนเนี่ยมาเมื่อไหร่เมื่อวานนี้เริ่มตกแล้วนะครับ

ริชภูมิสกลนครฝนตกครับ

นี่คือกลุ่มก้อนเมฆนะครับจะสังเกตว่าหลังจากนี้
ปกกลุ่มกลุ่มเมฆขาวเหล่านี้ก็เป็นกลุ่มเมฆธรรมดาบ้างเป็นกลุ่มเมฆฝนบ้าง
ซึ่งก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นลงในช่วงกลางวัน
อุณหภูมิในช่วงกลางวันจะไม่สูงเหมือนวันสองวันนี้

แค่ไหน เย็นสอง
จาก สี่สิบสอง

ทีนี้เดี๋ยวไปดูการคำนวณสถานการณ์ฝนกันนะครับ

ยิ่งสีม่วงสว่างเท่าไหร่ยิ่งร้อนนะครับ
จากการคำนวณวันนี้ครับในช่วงบ่ายโอ้โห
เต็มหน้าจอเลยเต็มพื้นที่ประเทศไทยนะครับ
ทั่วทุกพื้นที่ยกเว้นภาคใต้ลงมานะ อ่านะฮะ
ก็สูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่ายังคงแตะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศา
ม่วงเป็นทุ่งลาเวนเดอร์เลยอะ

ภูมิประเทศเอื้อต่อการสะสมความร้อน

แถวนั้นนะครับสุโขทัยแถวนั้นอาจจะร้อนหน่อยนะครับ

คาดการณ์ว่าอุณหภูมิภาคอีสานจะค่อยเย็นลง

เราหลับเราหลับเราไม่รู้เราอยู่ในห้องแอร์ตอนนั้น

ภาคใต้เนี่ยเมื่อวันที่เมื่อวานที่ผ่าน

ตอนนี้ดวงอาทิตย์อยู่ในช่วงเดินทางจากภูเก็ต

ดังนั้นบริเวณดังกล่าวอากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้น
นะครับภาคใต้เนี่ยนะครับสูงสุดบริเวณตอนบนอยู่ที่

ตอนล่างก็เช่นกันนะครับ สี่สิบสอง องศาเซลเซียต
มีโอกาสที่จะทะลุ สี่สิบสาม องศาเช่นเดียวกัน
ใต้แดดภาคใต้ค่อนข้างแรงนะฮะ
ใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ระวังกันหน่อย ทีนี้มาดูเรื่องของสถานการณ์ฝนกันบ้าง
ยังคงตกต่อเนื่องนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ตกตั้งแต่สงกรานที่ผ่านมาแล้วก็ตกต่อเนื่องใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางท่องเที่ยวก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงฝนอย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงช่วงกลางช่วงกลางเดือนเมษาคือช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา
ฝนจะเน้นตกฝั่งอันดามันแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงหน้าฝนเลย
ดังนั้นใครจะวางแผนเที่ยวก็เน้นฝั่งอ่าวไทยแล้วกันถ้าหากไม่อยากเจอฝนนะครับ
แต่ว่าฝนก็ไม่ตกหนักมากนักในฝั่งอันดามันนะครับแต่ก็ต้องระวัง
ส่วนบริเวณทางตอนบนครับไปดูกันหน่อย
ตอนบนสังเกตไหมฮะกลุ่มฝนเริ่มก่อตัวบริเวณฝั่งตะวันออกของอีสานและเป็นสัญญาณเรื่องของมวลอากาศเย็นที่แผ่มานะครับ
เริ่มตกหนักบริเวณทางตอนบนนะครับแถวบริเวณจังหวัดนครพนมมุกดาหารสกลนครหนองคายนะครับ
หลังจากนั้นวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยจะเริ่มมาบริเวณทางตอนล่างและอีสานตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางบางจุดบางพื้นที่นะครับอย่างเช่นลพบุรีอยุธยานครปฐมวันนี้ มีโอกาสตกเช่นเดียวกันนะครับในช่วงค่ำๆหน่อยนี่หลังจากนั้นวันหลังจากวันพุธกลุ่มฝนก็จะครับ
เน้นมาตอนล่างละ ถูกต้อง นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดู ให้คุณผู้ชมสังเกตสีน้ำเงินกับสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยคือกำลังอ่อน ต้องสีน้ำเงินคืออ่อนๆสีฟ้าเนี่ยคือค่อนข้างแรงนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นสีน้ำเงินกำลังพุ่งมาที่ไทยถูกไหมฮะ ภาคตะวันออก ครับ ค่ะความ เย็นเป็นความเย็น ครับค่ะค่ะ
ดูสีฟ้าๆดีนะครับหลังจากนี้เนี่ยสีฟ้ามีแนวโน้มที่จะเห็นไหมฮะค่อยๆเป็นสามเหลี่ยมพุ่งมาแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เป็นสีน้ำเงินพุ่งมาอย่างเดียว
ฝนเลยเน้นตกภาคเหนือภาคอีสานตอนบนแต่นี่เป็นสีฟ้ามาด้วยก็
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อเนื่องมาถึง ยี่สิบเก้า นะครับก็จะเริ่มตกภาคอีสานก่อนจุดแรก
หลังจากนั้นก็เป็นภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือ

อุณหภูมิสภาพอากาศทั่วโลกเป็นอย่างไรกันบ้าง

สวัสดีครับแล้วครับ